มาดูเรื่องราวของลิขสิทธิ์เพลงของค่ายเพลงหายทองคำกันหน่อย
อย่างที่เราบอกไปว่าตอนนี้เหมือนจะหายแตกเหมือนกันนะ นะแตกเป็นเสียงๆเลยแหละ แล้วก็ศิลปินก็แหมเหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกันแล้วล่ะนะฮะล่าสุดนายอัจฉริยะก็ ใช่

เมื่อวานที่นายอัชริยะมีการไลน์

นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์ประธานชมรม

สดผ่านเพจเฟซบุ๊คของชมรม

ห้างประจักรชัยหายทองคำไลฟ์

ลิขสิทธิ์ในตัวนักแสดงและลิขสิทธิ์เพลง

และผู้ชี้ขาดคือสารเท่านั้น

และกรณีของอาร์มชุติมาจะเป็นกรณีตัวอย่าง

ที่ถูกนายทุนเอารัฐเอาเปรียบ

เนื่องจากว่าการผิดสัญญาไม่จ่ายค่าตอบแทน

ยี่สิบ แปดสิบ คือผู้ใหญ่เอาไป แปดสิบ
ทีนี้นายอัชริยะบอกว่ามันจะเป็นธรรมได้ยังไง
อย่างเวลาไปออกงานโชว์ตัวเนี่ยนะ
เพลงเพลงหนึ่งรับจากเจ้าภาพมา สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหม
แต่อามได้เงิน ห้าพัน บาท

การทำแบบนี้มันเป็นการแสวงหาผลประโยชน

ไม่อยากให้อาร์มชุติมาอยู่ภายใต้การแสวงหาผลประโยชน

เพราะว่าอะไรนายอัชริยะบอกว่าอยากให้ไปตรวจสอบหน่อย

คือตอนนี้บริษัทเพิ่งจัดตั้ง

แต่มีรายได้มากกว่า สามสิบ ล้านบาท

จะไปยื่นเรื่องนี้กับอธิบดีกรมสรรพากรนะคะอย่างที่บอกนะรับงานมาสี่

ได้ห้าพันอย่างนี้ฮะนะครับ
อัจฉริยะกล่าวบอกว่าได้รับมอบอำนาจจากโจทย์เรื่องของการทำตาม

หลังว่าจ้างคนมาทำภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ ห้าล้านบาท
แต่ผิดสัญญาจ้างจ่ายไปแปดแสน
เมื่อทวงถามกลับเพิกเฉยจนต้องฟ้องศาลและโจทย์ชนะคดีในทุนในที่สุด
เห็นว่านายทุนคนนี้มีพฤติกรรมชอบเอารัฐเอาเปรียบคนอื่น และจากการตรวจสอบของทีมงานด้านกฎหมายของชมรมนะฮะบอกว่านายทุนคนนี้มีการถ่ายเททรัพย์สินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะฮะ
จากนี้กรณีที่นายประจักษ์ชัยอ้างว่าสัญญาของอาร์มชุติมาถูกต้องตามกฎหมาย
แม้ว่าเขาจะเซ็นสัญญากับอาร์มชุติมาเพียงแค่สองคน
แต่ก็มีพ่อแม่มายืนยันสัญญาแล้วนั้น
อาจริยะยืนยันได้ว่าเป็นลักษณะของการบังคับให้ยินยอม
เนื่องจากว่าพ่อแม่ของอาร์มชุติมาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องของข้อกฎหมายเลยด้วยซ้ำ
เช่นเดียวกันกับการเซ็นเอกสารการซื้อขายลิขสิทธิ์เพลงด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาท
ตอนนั้นอาร์มเองก็ยังไม่ทราบเรื่องของข้อกฎหมายการโอนลิขสิทธิ์เพลงเช่นเดียวกันนะครับ การขายลิขสิทธิ์เพลงนะการโอนสิทธิ์เพลงเนี่ย เพลงเนี่ยมันจะมีคำร้องทำนอง ผู้เรียบเรียงเนื้อเพลงพวกนี้มันจะเป็นลิขสิทธิ์ แต่ละแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ดังนั้นการขายเนี่ยโอนสิทธิ์เนี่ย น้องเขาก็ไม่รู้ว่า
และที่บอกว่าเพลงนี้การที่เขาซื้อมาหมื่นหนึ่งเพราะไม่คิดว่าจะดัง
เขาถึงมาซื้อโดยใช้กลอุบายในการหลอกลวงน้องเขาให้หลงเชื่อว่าเนี่ย
ซื้ออะไรก็แล้วแต่คุณต้องเขียนให้ชัดเจนว่ามันต้องระบุในสัญญาชัดเจน
แต่นี่คือคุณลักษณะคือให้น้องเขาซึ่งเขาไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย
แม่เขาไม่มีความรู้ก็คือหลอกให้เขาเซ็นว่า
โอนสิทธิ์ให้โดยจ่ายเงินค่าตอบแทนหนึ่งหมื่น
ถ้าผิดข้อตกลงก็คือหนึ่งแสนที่บอกว่าแม่เขากับพ่อเขามาเซ็น
ผมให้แม่เขาเซ็นแม่เขาอ่านหนังสือไม่ออกเลย
ซึ่งเขาไม่ได้ยินยอมนะ คือน้องเขาเป็นผู้เยาว์เนี่ย
โดยกฎหมายแล้วเนี่ยปกติเขาจะไม่ให้ทำนิติกรรมอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีผู้แทนโดยชอบทำหรือพ่อแม่ให้ความยินยอม
ทีนี้คือเขาไม่ได้ยินยอมนะเขาแค่เป็นพยานในการรับรู้ว่าโอเค
ซึ่งเขาเองเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเนื้อหาของข้อกฎหมายเป็นอะไร
อ่านหนังสือยังอ่านไม่ออกเลยเพราะแม่เขาจบปหกเอง
ย่างสิบเจ็ด ซึ่งก็ไม่มีความรู้กฎหมาย
ว่าสัญญาทุกสัญญานี่คือเป็นสัญญาที่เป็นข้อกฎหมายนะ เรื่องนี้ก็คงจะเป็นตัวอย่างนะสำหรับค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินด้วยนะครับ
สำหรับประเด็นที่ในห้างประจักรชัยหายทองคำไลฟ์สดยืนยันบอกว่าอาร์มชุติมาเนี่ย
ยังไม่ได้มีการคืนสัญญาแล้วก็ไม่ได้ขอยกเลิกสัญญาฉบับนี้
ภายในหนึ่งปีนั้นเนี่ยนายอัจฉริยะยืนยันไม่เป็นความจริงครับ
เพราะว่าอาร์มชุติมานั้นได้คืนสัญญาและยกเลิกสัญญาไปตั้งนานแล้วครับ
ขณะที่มีจดหมายเชิญสื่อด้วยนะฮะไปร่วมสัมภาษณ์อาร์มชุติมาในงานอีเวนต์เปิดตัวเครื่องสำอางที่โรงแรมย่านรัชดาภิเษกในช่วงบ่ายสามโมงวันนี้ด้วย
โดยบอกว่าอาร์มชุติมาจะขึ้นเวทีร้องเพลง
คนเคยพังบนเวทีแล้วก็พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรก
หลังจากที่นายอัจฉริยะยื่นมือเข้าไปดูแลเรื่องของคดี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะหมู่หรือจะจ่า
แซ่บแค่ไหนคุณผู้ชมติดตามได้กับไทยรัฐทีวี

ข่าวค่ำวันนี้รู้เรื่องแน่นอนนะฮะ